นี้เราก็ต้องไปสัมภาษณ์นะฮะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ
ว่ามีข้อสงสัยโรงงานกับชุมชนทำไมอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้

คือต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ตรงนั้นจริงมันเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดงก็คือพื้นที่พาณิชยกรรม

ส่วนโรงงานจริงมันจะต้องอยู่ในพื้นที่สีม่วง

ก็จะเป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมแล้วก็คลังสินค้า
นี่ก็เป็นคำอธิบายของรัฐมนตรีคนนี้ด้วย
ก็คือนายวราวุฒิศิลปอาชา
เราไปสัมภาษณ์แล้วท่านว่ายังไงนะฮะ

การที่โรงงานมาตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มันใกล้เคียงกับชุมชนแบบนี้มันทำได้เหรอ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะคะบอกว่าโรงงานนี้ตั้งมา สามสิบ กว่าปีแล้ว

แล้วก็ผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและชุมชน
อันนี้ถ้าโรงงานนี้เก่าแก่
จนกระทั่งไม่อยู่ในกฎหมายครอบคลุมเนี่ย

เอาง่ายคือต้องไปดูว่าอะไรตั้งก่อน
พื้นที่ชุมชนหรือโรงงานตั้งมาก่อน
ทีนี้ต้องไปหาข้อมูลค่ะแล้วก็ไปดูกฎหมายผังเมือง
เดี๋ยวจะประสานกับทางกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งทราบมาว่าพื้นที่ที่ตั้งของโรงงาน

ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงและโรงงานมาอยู่

เพราะอย่างที่คุณอริยาอธิบายไปถ้าโรงงานอยู่ได้
อุตสาหกรรมอยู่ได้ก็คือพื้นที่สีม่วง
แต่อันนี้มันกลายเป็นพื้นที่การพาณิชย์นะฮะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นโซนที่อยู่อาศัยอีกหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบกันก่อนนะครับ
อะไรมาก่อนอะไรมาหลังต้องไปดูผังเมือง
นะฮะ ส่วนเรื่องของสารเคมีสารพิษต่าง
มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพไหม
โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ห่างจากจุดนั้น

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
นายอัธพลเจริญชันสาเนี่ยก็บอกว่า
คือชุดปฏิบัติการฉุกเฉินสารเคมีของกรมควบคุมมลพิษไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าคำคำนี้คุณผู้ชมเราจะได้ยินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คือเจ้าสารสไตรีนโมโนเมอร์

สารตัวนี้มันเป็นสารตั้งต้นสำหรับผลิตโฟม

ส่วนสารอีกตัวหนึ่งก็คือสารพอลิสไตรีน
พอถูกความร้อนเนี่ยสารพอลิสไตลีนเนี่ยจะให้สารมาสองชนิด
ชื่อว่าสไตรีนกับเบนซิน

เอาเอาอย่างนี้ละกันดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับสุขภาพ
ถ้าเกิดเราได้รับสารโดยเฉพาะที่ชื่อว่าเบนซิน
ถ้าเกิดว่าเราได้รับแรกอาจจะซึมอาจจะวิงเวียนคลื่นไส้
แต่ถ้าเกิดว่าเราดมสารเบนซินไปนาน
อาจทำให้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมก็ไปสำรวจตรวจสอบ
เพราะว่ากรมควบคุมมลพิษเขาไปดูว่า
ค่าความเข้มข้นของสารสไตรีนเนี่ยสารสไตรีนในพื้นที่เนี่ยนะคะ
มันเป็นยังไงมันมีเยอะมันมีน้อยขนาดไหน
เขาวัดตั้งแต่รัศมีหนึ่งกิโลเมตรโดยรอบ
รัศมีสามกิโลเมตรโดยรอบรวมถึงห้ากิโลเมตร
คือเป็นระยะที่ต้องวัดนะ หนึ่งกิโลเมตร สามกิโลเมตร ห้ากิโลเมตรใช่ ค่ะ
ว่าในกิโลเมตรที่เท่าไหร่อันตรายยังไง
ใช่ค่ะความเข้มข้นของสารสไตรีนในกิโลเมตรเอ่อ
ดังนั้นค่ะในพื้นที่หนึ่งกิโลเมตรตรงนี้
มันถือว่ามีความเข้มข้นสูงนะ
เพราะว่าอยู่ในความเข้มข้นระดับสามค่ะ
ระดับความเข้มข้นสูงสุดของสารเคมีในบรรยากาศ
แล้วมันก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง

รัศมีหนึ่งกิโลเมตรยังน่าห่วงนะครับ
รัศมีอื่น สาม กิโลเมตรกับ ห้า กิโลเมตรเนี่ยยังค่าอยู่ที่ระ
ดับความเข้มข้นที่ยังไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพนะดังนั้นระดับหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยต้องระวังก่อนนะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างเรื่องนี้เนี่ยทางด้านรัฐมนตรีวราวุธก็ย้ำนะคะ
ว่าระยะ ห้า กิโลเมตรถือว่าเป็นระยะที่ปลอดภัย
แต่ก็ยังไม่ไว้วางใจที่จะให้ประชาชนกลับไปอยู่ในบ้านเรือน
คุณผู้ชมต้องตรวจสอบไปพร้อมกับเรื่องสภาพอากาศ

ซึ่งแน่นอนนะครับมันมีเรื่องของทิศทางลมมา
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี่หน่อยนะฮะ ทิศทางลม
เพราะว่าตอนนี้นะครับมีรายงานเรื่องของสภาพอากาศบอกว่าบ้านเราเนี่ยก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
และลมใต้เนี่ยพัดเข้ามาดังนั้นนะครับไอ้ลมพัดเข้ามาเนี่ยมันก็ขึ้นฝั่ง ทางอ่าวไทย
และมันก็ส่งต่อถึงกรุงเทพมนครสมุทรปราการฉะเชิงเซา
แล้วก็ไปทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับดังนั้นเขามีรายงานออกมาว่าตอนนี้
มีลมพัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสมุทรปราการตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานี้
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับลมมันจะพัดขึ้นเหนือคือช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ดังนั้นก็เท่ากับว่าไอ้ควันเมื่อวานที่เป็นควันพิษ
แล้วก็วันที่เจ็ดวันที่แปดกรกฎาคมจะมีฝนตกด้วย
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝน ที่มันชำระล้างไอ้ควันพิษต่างลงมาด้วย

ดังนั้นช่วงสองสามวันนี้งดใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติก่อนนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ไอ้ควันมันยังลอยอยู่บนฟ้านะ

แล้วก็เข้าบางน้ำเปรี้ยวของฉะเชิงเซาด้วย
แล้วก็พัดไปทางทิศเหนือด้วยนะครับ
ก็มีการเตือนกันเรื่องของมลพิษนะครับ